มีรถจักรยานยนต์ถูกชน
แล้วก็ทำให้คนขี่เสียชีวิตกลางถนนเลยนะคะ
โดยตำรวจสพเมืองนครพนม
ก็ไปตรวจสอบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
บริเวณถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขยี่สิบ

อำเภอเมืองนครพนมนะคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ค่ะ
สี่ทุ่มยี่สิบนะคะจุดนี้เป็นถนนสี่เลน
แล้วดูสิมันไม่มีเกาะกลางถนนด้วยจุดที่เกิดเหตุอยู่ฝั่งขาเข้าตัวเมือง
ห่างจากปั๊มประมาณสักสองร้อยเมตรค่ะเลนซ้ายเนี่ยไปเจอรถมอเตอร์ไซค
ทะเบียนกไก่มมงหนึ่งเก้าสี่นครพนมล้มคว่ำอยู่
ใกล้กันพบศพผู้เสียชีวิตชื่อนายไทยรัฐปัญญาบุตรอายุ สามสิบหก ปี
เป็นชาวตำบลโพหมากแข้งที่อำเภอบึงโขงหลงที่จังหวัดบึงกาล
คว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่นะคะ แล้วก็ในที่เกิดเหตุเนี่ย
พบเศษชิ้นเนื้อกระโหลกหน้าผากของผู้ตายกระจายอยู่เต็มพื้นที่
เจอรอยครูดตามถนนเป็นทางยาวเป็นร้อยเมตรนะคะ
และที่สำคัญไปเจอพลาสติกสีดำใต้ห้องเครื่องพลาสติกเนี้ย
ความยาวประมาณแปดสิบเซนติเมตรคูณห้าสิบเซนติเมตรตกอยู่
ก็คิดว่าน่าจะเป็นของรถเก่งคู่กรณีอาจจะมาชนแล้วหนี
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เลยตำรวจก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐาน
เบื้องต้นตำรวจก็สันนิษฐานว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
น่าจะขี่รถไปเติมน้ำมันที่ปั๊มหรืออาจจะกลับจากทำธุระที่ปั๊ม
อาจจะข้าม ไปเลนอีกฝั่งแล้วจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่รถเก๋ง
วิ่งมาด้วยความเร็วสูงจะรีบกลับบ้านให้ทันเคอร์ฟิลล์เหมือนกัน
แล้วมันมืดด้วยค่ะไม่มีไฟส่องสว่าง

เพราะว่าอยู่ระหว่างขยายถนนรถเก๋งก็อาจจะเฉียวชน
แล้วร่างของคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปติดอยู่ใต้ห้องเครื่อง
ลากรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ศพถลายไปไกลจนทำให้เสียชีวิต
ตำรวจก็เตรียมประสานดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
คาดว่ารถเก๋งอาจจะขับมุ่งหน้าไปในตัวเมือง
เพื่อเร่งติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ส่วนศพผู้เสียชีวิตก็จะนำไปเก็บไว้ที่ห้องเก็บศพ
โรงพยาบาลนครพนมติดต่อให้ญาติมารับศพ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ